สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ กลับมาเจอ
วันนี้จะสัญญาว่าจะใส่เสื้อหนุ่มกัญชัยออกครบทุกสี่รายการนะ แล้วก็ใส่มาจริงๆ

โอเคนะครับไปดูข่าวแรกวันนี้นะครับ
ก็กรณีของอาผะนะฮะอาผะ

จริงอาเสี่ยวเนี่ยเป็นภาษาเหนือเนี่ยผมก็จะเพิ่งทราบ

ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพ่อของน้องจีน่าเนี่ย
เวลาที่เขาเจอกับอภะเนี่ยหรือว่าพูดถึงอภะ
เขาจะบอกว่าอาเซียวอาเซียวเซียวเฮ้ยเซียว

ก็คือจากการหายตัวไปของน้องจีน่านะครับ

ซึ่งอาผะเองก็ยอมรับ

เอาเด็กเนี่ยนะครับขึ้นไปบนเขานะฮะ

ตำรวจก็ขึ้นไปนะฮะคือแห่กันขึ้นไป
สุดท้ายแล้วพอไปดูเนี่ยไม่เจอ
พอไม่เจอเสร็จตำรวจก็คุยกับอาผะบนเขา
เฮ้ยพระโกหกหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะฮะ

ผมลืมไปผมเอาไว้ข้างล่างเอาไว้ที่บ่อน้ำ

ตำรวจก็ต้องกลับไปหลังเขาไปดูเขาอีก

ระหว่างนั้นเองเนี่ยมีโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกอ๋อเจอหน้าแล้วอยู่ที่กระท่อมแห่งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านของน้องจีน่าเนี่ยนะครับที่ฝักดาบเนี่ยประมาณสักร้อยเมตร
คนที่ไปเจอเนี่ยนะครับก็จะมีสามคนนะฮะคนหนึ่งเนี่ยก็คือชื่อจมูสือนะครับเป็นญาติของทางฝั่งแม่ของจีน่านะครับบอก
อือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
อืออ่าถึงแม้ว่าจะเป็นญาติกับทางฝั่งของอ่าจีน่าแต่เป็นคนต่างถิ่นไม่ได้อยู่ในในในหมู่บ้านเดียวกันเขาในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเขาก็เลยพาไปดูอืมอ่าบอกเขาว่าไม่รู้จักสองคนนี้หรอกนะฮะแต่เขาก็พาไปดูก็เดินเดินไปปรากฎไปเจอเด็กก็คือไปเจอเนี่ยอ่าทางฝั่งของน้องจีน่าอยู่ด้วยหลังจาก

นี้คือเขาก็ยังบริสุทธิ์นะ แต่ตำรวจเองเนี่ยบอกเลยว่าไม่เชื่อเด็ดขาดนะครับว่าทางอาผะจะทำคนเดียวถามว่าเพราะอะไรนะ เนี่ยนะครับก็คือ อาผะอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะ คืออาผะเนี่ยก่อนหน้านี้ไปอ้างบอกลูกเลี้ยงของอาผะเองก็คือการซินีเนี่ยนะฮะเป็นคนบอกให้อาผะเนี่ยนะ ไปเอาตัวเด็กมา อืมอืม ปรากฏการซินีเนี่ยเขาออกมาบอกเลยบอกว่า ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับฉัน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

เสร็จปุ๊บเนี่ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือหลังจากนั้นเนี่ยอาผะเนี่ยเขาก็ไปพูดบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขารับจ้างอุ้มอีกแล้ว แต่ตำรวจเนี่ยเวลาไปสอบเนี่ยอาผะเนี่ยจะพูดวกไปเวียนมาวนไปเวียนมาอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็เลยกลายเป็นประเด็นนะฮะ อืม
เนี่ยครับก็คือ ทาง หลายคนเนี่ยก็ถูกตั้งข้อสงสัยนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้
แทบจะเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเพราะตำรวจเขาจะไม่ตัดใครออกไปเลย
เนี่ยนะครับ ในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยนับถือผีกันนะ
แล้ว เขาเป็นคริสต์เขาไม่เคยนับถือผีเขาไม่เชื่อเรื่องหมอดู เพราะเขาเป็นคริส
ไม่ใช่เรื่องอะไรเลย ใช่เพราะตามดอยตามเขาเขาจะมีศาสนาคริสต์ไปเปิดโรงเรียน
ไปเปิดโบสถ์ไปเปิดอะไรอย่างนี้ตามดอยอะเขาส่วนใหญ่เขาจะเป็นคริสโปรเตสแตนใช่ไหม
ส่วนใหญ่เลยอะ เพราะที่แรกเขามีการบอกว่าจะเอาเด็กไปบูชาผี ใช่
เขาก็เลยไม่เชื่อตอนแรกแต่ว่าในมุมกลับเนี่ยก็คือ
ถ้าเกิดจะมองอีกมุมนึงเนี่ยทางฝั่งของอภะเนี่ย
เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในในหมู่บ้านนี้ตั้งแต่แรก
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรแต่ ไอ้จังหวะเนี้ย
ซึ่งอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออธิบายให้ฟังงี้แล้วกัน
คือคือถ้ำเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ถ้ำมันอยู่อย่างนี้สองอย่างนี้
สองอยู่บนเขาสองอันนี้อืมแล้วเวลาไปเนี่ยมันไอ้ตรงนี้เนี่ย
มันเป็นมันเป็นหมู่บ้านของน้องก็จะขึ้นทางนี้ถูกไหมฮะ
แต่ไอ้กระท่อมของน้องที่ไปเจอเนี่ยมันแยกออกมาทางนี้
มันแยกออกมาทางนี้อ่ามันก็เลยเป็นลักษณะเหมือนแบบตัววายลงมาอย่างเงี้ย
เห็นไหมฮะกระท่อมอยู่นี่ถ้ำที่ไปหาอย่างนี้ตอนนี้เขากำลังสงสัยกันว่า
การที่อภะบอกว่าอยู่บนถ้ำเนี่ยแล้วพาไปดูบนถ้ำ
พอไม่เจอบนถ้ำบอกอยู่ที่บ่อน้ำแล้วพาอ้อมไปหลังถ้ำอีก
ไปหลังเขานั้นอีก แต่ไอ้ตรงเนี้ยอยู่ดีๆมีคนเอาน้องเนี่ย อืม
ไปวางเอาไว้ คือเขาก็เลยมองว่ามันการสับขาเพื่อจะเอาเด็กเนี่ย
ไปไว้อีกจุดหนึ่งแล้วก็เพื่อให้แบบเป็นการไปเจอตรงนั้น
คืนอะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จริงก่อนหน้านี้เขามีการบอกเลยว่า
ที่กระท่อมอันนั้นเขาเคยมีคนไปตรวจแล้ว ไม่มี ไม่มี
ไปตั้งหลาย ดู บนบินไปดูไม่มี มีสุนัขเคนายไปด้วย
แม้กระทั่งชาวบ้านเองเขาก็ไปดูตรงจุดนี้แล้วก็ ไม่มีไม่มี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
มีไหม คือที่คาดเดากันเหรอไอ้ตรงนั้นเขา
ไม่ได้พูดถึงแต่เขาจะพูดถึงตรงที่ว่าอาจจะมีการขายให้ประเทศเพื่อนบ้านถามว่าเรื่องของเอาเด็กไปขายเพื่อให้คนอื่นเอาไปเลี้ยงเป็นลูกหรือเปล่าเขาบอกสมัยนี้ เพื่อนบ้านไม่ ทำแล้วเพราะว่าเขาทำกิฟต์กันได้แล้ว ไม่มี แล้ว

ก็ไปไปมองสองอันหนึ่งคือหนึ่งเนี่ยเอา
ไปเป็นไปเป็นไปเป็นไปเป็นค่ารับใช้เป็นขอทานเป็นอะไรอย่างเงี้ย

ยังมีอยู่อีกระบบนั้นอะ อ๋อที่เราเคยยินได้ยินเด็ก อ่าเหมือนอย่างนั้นนะคะมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งก็บอกว่า เอาไปเลี้ยงเป็นเหมือนกับ
ต้อยอะแล้วก็ให้เด็กโตขึ้นมาแล้วก็แต่งงานด้วย ก็ไม่รู้นะนี่คือ
ที่เขาพูดกันมามันก็มีแบบนี้ด้วยเหมือนกัน อืมเพราะจำ

แล้วที่ตำรวจบุกทำลายอะ
ที่เจอผู้หญิงแม่ตั้งท้อง
ถ้าได้แฝดก็จะได้เงินเพิ่มด้วยนะ
อย่างนี้มันก็ไม่รู้ว่าเขาเอาเด็กไปทำอะไรไงตอนนี้

โอเคแล้วแต่เมื่อคืนนี้ตอนที่พ่อกับแม่ไปเจอเนี่ยนะครับ
พ่อก็บอกว่าลูกก็ไม่ให้อุ้มเลย

นอนหันซ้ายหันขวาพัดอะไรอย่างเงี้ยแบบหวาดภาวะ
แต่เมื่อช่วงเช้าเนี่ยดีขึ้นแล้วนะครับ

เด็กหวาดภาวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

ลืมเร็วหน่อยว่าอาจจะแบบไม่ได้

เอาจริงคือวันนี้รู้แล้วว่าใครทำแต่ทำไปเพื่ออะไรเว้ย
ต้องทำไม่ใช่ว่าต้องเช็คต่อไงคะพี่ว่าทำกี่คนด้วย
เพราะว่าดูแล้วเหมือนจะเป็นขบวนการจริง

เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เขาไปให้ปากคำกับตำรวจ
เขาตอนที่พาขึ้นไปบนเขาอะแล้วไม่เจอเนี่ย

นู่นมีรถสีดำขับพาเข้าไปเชียงใหม่แล้ว ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาจะพูดแบบ
สับสนพูดอะไรแบบที่มันแบบ ไปเรื่อยอะ

อืมส่วนทางฝั่งของ
คือเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยนะฮะที่ไปเจอคนแรกเนี่ยก็น่าจะต้องถูกทำเพราะว่า หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตกันคือไม่
ใช่เรานะหมายถึงคนอื่นอย่างเงี้ยไม่ใช่ผมนะคนอื่นๆก็ต้องสังเกตว่า ทำไมไปเจอตรงนั้น ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาขึ้นไป อีกจุดหนึ่งแต่ทำไมถึงมาทางนี้แต่บุษือก็บอกว่าก็หมอดูบอกให้มาทางนี้เขาก็เลยมาทางนี้ อ่าหมอดูคนนี้น่ะป้าคนนี้ ค่ะ อีกจุดหนึ่ง
หนุ่มก็เห็นเธอสัมภาษณ์ใหญ่นะเรื่องพวกนี้เธอชอบมากนะ
เออลองฟังซะหน่อยค่ะ
เขาบอกว่ามีหมอดู ทักเขาว่าให้ไปหาน้อง

เขาก็เลยบอกว่าเออถ้าไปก็คงน่าจะเจอ

คนนี้เห็นก่อนค่ะ
เตกแกวิโอเปละกะอุญญาเวปออีกป่วยกาลุติเลขติดกุเชลเว。
ไปสามคนเนี่ยคนนี้เจอก่อน
แล้วป้าก็เลยเดินไปดู
เห็นน้องถือขวดน้ำแล้วก็เวียงเวียงเล่นอย่างนี้ค่ะ

พอไปถึงเจอน้องป้าก็เรียกจีน่าจีน่าแต่น้องอะไม่
ไม่มองหน้าป้าแต่ไปมองหน้าอีกคนนึง
แล้วก็จะโทรศัพท์กลับมาไม่มีสัญญาณตรงนั้นอะ
ป้าก็เลยให้ลุงวิ่งไปบอก
โดยที่ป้าก็อยู่เหนือกระท่อม
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็อยู่ใต้กระท่อมนั่งเฝ้าเดินเดินตามกันอย่างนี้
จะโทรหาที่ที่ในหมู่บ้านเนี่ยแต่ที่โน่นไม่มีสัญญาณ
ก็เลยใช้ผู้ชายคนนี้วิ่งลงมาค่ะมาบอกเจ้าหน้าที่
นั่น เนาะ อืม เนี่ยแหละครับก็ เลยเป็นประเด็นที่เกิดขึ้น
แต่เมื่อกี้ทางป้าเขามีหมอดูมาบอกแต่ตัวของญาติเขาบอกว่าคนนี้แหละ
คือเป็นหมอดู ก็ไม่รู้คือมันมาสองทางแบบนี้ อ๋อเหรอ
ทางป้าเองก็บอกมีหมอดูไปบอกเขาเมื่อกี้ได้ยินนะ อ่า มีคนแปลให้
แต่ว่าทางบ้านหรือทางญาติเนี่ยเขาบอกก็เนี่ยเป็นคือหมอดู
อืม มันจะมีจมูสือป้าคนนี้ที่มาจากต่างบ้านนะ
ต่างหมู่บ้านนะที่มาด้วยกันนะเขาว่าเขาอ้างอย่างนั้นนะ
แล้วก็ป้าข้างบ้านคือสองคนนี้เข้ามาในหมู่บ้านนี้ อ่าเนี่ยฮะ เนี่ย
นะนาคาจูเนี่ยนาคาจูกับจบุรือ สองคนเนี่ยนะมาที่เพื่อนบ้านให้ป้าข้างบ้าน
แต่ป้าข้างบ้านนี่มีคำว่าป้าข้างบ้านนี่บ่อยๆนะพูดถึงเนี่ย
เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะ อ่า อันนี้คือคนที่ไปเจอ นะครับ
จริงมีคนนึงชื่อว่าไปแต่น่าจะไปที่หลังคนนึงชื่อกำทร
กำทร อ่าคนนั้นก็คุยกับกับพี่เหมือนกัน

ทรก็เป็นคนที่เขาอยู่ในหมู่บ้านแถวนั้นแหละหมู่บ้านนั่นแหละ
แล้วก็เขาก็ไปดูแต่ว่าเขาน่าจะไปดูหลังจากสามคนนี้แล้ว
ก็คือมีคนวิ่งลงมาบอกแล้วก็เลยขึ้นไปดูอย่างนี้
ก็เป็นประเด็นที่เดี๋ยวต้องไปตามดูนะครับเพราะว่ามันก็จะมีประเด็นต่อเนื่องว่า
ใครคือคนที่ร่วมมือ แล้วก็อุ้มน้องไป เพราะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ อืม
เพราะว่าทางอาผะเนี่ยอาผะเนี่ยนะคืออาผะเนี่ยเขาอยู่เขาอยู่ที่บนเขาถูกป่ะ

อยู่บนเขาแล้วก็ถูกตำรวจคุมตัวอยู่สามวันอยู่ดีดีเนี่ย

ก่อนไปโควิด ซะหน่อย ในที่สุดวันนี้นะฮะ

ข้อมูลไม่โทรศัพท์เตรียมข้อมูลเธอ วันนี้คือแบบว่ามีนายกตอนนี้คนไปถามนายกแล้วด้วยรู้สึกยังไงข้อมูล
ที่แบบว่าวันนี้สองรัฐมนตรีเนี่ยบางคนก็บอกว่านายกยังงงอยู่
นายกถอนหายใจ นายกเนี่ยถอนหายใจเลย
ราชกิจจานุเผยแพร่ประกาศให้รัฐมนตรีเนี่ยพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี
ความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกร
พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การโปรดเก้าให้ประกาศว่า
ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเก้าแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามประกาศวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสอง
และแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศวันที่สิบกรกฎาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประกาศครั้งสุดท้ายลงมาที่
ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น
บัดนี้นายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลว่าสมควรให้รัฐมนตรีบางคนพ้นจากความ
เป็นรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสมแล้วก็บังเกิดแก่ประโยชน์แก่ราชการ
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารัฐมนตรีดังต่อไปนี้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นางนรมนพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานฮะ
ซึ่งถ้าสมมุติเรามองย้อนกลับไปเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
วันศุกร์ก็ยังบอกเอาละตอนนี้มันมีพักพลังประชารัฐกำลังร้อน
ร้อนกันจริงร้อนเพราะว่านายกอาจจะไม่ได้ไปต่อ
ถึงขนาดมีกรณีที่ว่าสอสอพักเพื่อไทยเขาวิ่งมาในสภาแล้วเขาก็บอกว่าอ้าวนายกแจกคนละห้าล้านห้าล้าน
นายกบอกแหมก็ห้าล้านอะไรนั่นกระเป๋าเอกสารของผมผมต้องมีกระเป๋าเอกสาร
แล้วปรากฏว่าตอนเย็นของวันศุกร์เพราะวันเสาร์ช่วงเช้าจะต้องเป็นช่วงโหวตว่านายจะได้ไปต่อหรือเปล่า
ถูกต้องไหมฮะ ปรากฏช่วงเย็นข่าวทุกสำนักก็บอกว่าเอาละ สงครามจบแล้ว
เขาใช้คำว่าสงครามจบแล้วเขาใช้คำว่าสงครามเลยพี่หนุ่มเพราะว่าวันเราถ้าสมมติเราดูจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหม อย่างนั้นเลยเหรอสงครามจบแล้ว
ตัดสินใจแล้วล่ะแล้วแต่จะอะไรก็แล้วแต่แล้วล่ะแต่ปรากฏว่าวันศุกร์นายกแฮปปี้อารมณ์ดีต่อปากต่อคำทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นบอกมีการไปเคลียร์ใจ
นั่นไงไปเคลียร์ใจที่เออรอยป่าไงเธอ อืม ก็ คือเป็นเอออะไรนะสาม ป่ารอยอะไรนะ ป่ารอยต่อ ก็ไปเคลียร์ ใจกันก็เอาคุณธรรมนัสไป ซึ่งตอนนั้นเขาบอกอะอืม แล้วยังป่ารอยต่ออืม ค่ะ ลอย อ่าแล้วไง
นายกเขาพยายามยืนยันว่าเขาเคลียร์กับรองนายกแล้วก็คือ

ก็คือคุณธรรมนัฐพรมเผาคุณนรมนภินโยสินวัฒน์
ปรากฏว่าวันเสาร์เป็นไปอย่างตามคาดสงครามสงบจริง
นายกรัฐมนตรีที่เป็นต่อก็คือประยุทธ์จันโอชานะฮะ
หลังจากนั้นปุ๊บเมื่อนายกผ่านมาปุ๊บ
คนก็เลยจับตามองว่าอ้าว คุณธรรมนัฐจะเป็นยังไง
เพราะว่าก็มันมีข่าวมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมฮะ
ว่าคุณธรรมนัฐเนี่ยเป็นคนที่แบบจะไม่ทำให้นายกไปต่อ

คือมีข่าวมาก่อนนั้นว่าจะมี คนที่เลื่อยเก้าอี้

ซึ่งเขามี ไม่รู้เป็นใครอ่า

แต่เราก็เราก็แต่เราก็ทำเป็นไม่รู้ไง

คุณก็สารแนจะต้องออกหน้าเห็นไหมล่ะ

ซึ่งถ้า ราชกิจจาเนี่ย ราชกิจจาเนี่ยที่ออกมา
ถ้าอ่านดีคือปลดออกนะฮะ
คือเป็นเหมือนปลดออกปลดออกบทคุณธรรมนัฐออกบทคุณนรมนออก
ปรากฏว่าวันนี้ คุณธรรมนัฐเปิดใจแล้ว

คือบอกเอาล่ะเขาจะกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนั่นแหละ
เขาไปอยู่จังหวัดที่จังหวัดของเขานะครับ
แต่ที่จริงแล้วเอกสารนี้เซ็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่า

มั่นใจมาตลอดว่าหากวันหนึ่งได้มีโอกาสมารับพี่น้องประชาชน
มั่นว่าจะทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน

บรรยากาศการบริหารไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้นะฮะ
และตนเนี่ยอยากกลับไปอยู่ที่จุดเดิม
นั่นก็คือการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรหรือสอสอ ของประชาชน

เชื่อกัน แต่วันที่ แข็งเพื่อประจริงไม่ใช่อะไรเพื่อคนบางกลุ่ม
อันนี้คือคุณธรรมนัฐก็ว่างั้นนะฮะที่ผ่านมาผมปรึกษาครอบครัวมาหลายวันแล้ว
ได้ข้อยุติว่าผมจะ ซึ่งได้ลงแต่แปดกันยายนแล้วเราลองฟัง
ขาของผมเข้าใจผิดว่าจะวันนี้นะครับ ก็เลยให้ยื่นไปนะครับ
ผมต้องการทำการเมืองให้มันเข้มแข็ง เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริง ๆ
ไม่ใช่มารอรับหรือทำอะไรเพื่อ คนบางกลุ่ม

ผมยังไม่ใครตอนนี้นะยังไม่ปรับใครถ้าจะลาออกมันว่างใช่ไหม ผมยังไม่ปรับคนเข้า

ยังไงเขาก็ไม่อยู่แล้วล่ะมายังไงจะไปยังไงต่อ
ระบุว่าถ้าไม่กลับว่าให้ส่งคนให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง อะ ก็ของผมนะผมไง
อะไรนะ ผมไม่แจ้งใครที่เนี่ยเพราะมันอยู่ที่ผม เหตุก็เหตุผมผมก็เหตุผลผมดิ นี่นักข่าวก็ไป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
ว่าเหตุการณ์นี้มันมาจากอะไรยังไงที่จริงแล้วมันก็มาจากที่แล้ว
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคุณธรรมนาจะยังไงอะ
ถ้าสมมุติพักไม่ขับไล่ออกก็ยังไปไหนไม่ได้ถูกต้องป่ะ
หรือเขาจะลาออกจากพักก็มันก็จะต้องไปดูแล้ว
ไปดูเหมือนที่หลายคนลาออกจากภาค
ผมถามคุณพระดำแบบชาวบ้านดีกว่าผมถามคุณพระดำแบบชาวบ้าน
มีโอกาสยุบสภาไหมแบบนี้
รัฐบาลแต่ อยู่ตมครั้งนี้เป็นยังไงแล้วก็ต้อง เสียง
เสียงของภาคข้างรัฐบาลมีพรรคเล็กหลายๆพรรค
หลายพักอยู่กับฝ่ายค้านแล้วนะ

มุติข่าวพักเอออย่าง ไม่อย่างเขาบอกเอางี้
อย่างเช่นเพื่อเราก็ได้ยินว่าจะมีการคุยจริงหรือเปล่า
อันนี้แหละที่ข่าวกันมาตลอดเวลา
คุณธรรมนัส สสหนึ่ง
มาเพื่อไทยพัก
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็น
งั้นตอนนี้พักสักครู่นึงค่ะ
มาต่อกันเรื่องของสถานการณ์โควิดในประเทศไทยกันบ้างนะคะช่วงวันสองวันนี้เราก็มีการติดตามสถานการณ์กันอยู่ว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมสบคชุดใหญ่ในเรื่องต่างๆมีแผนการที่จะนำเสนอที่ประชุมเนี่ยมีเรื่องของอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาอธิบายรายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังนะคะไปดูที่ยอดติดเชื้อสำหรับผู้ป่วย

ดำเนินการอย่างไรนายแพทย์โอภาสท่านบอกว่าการฉีดนั้นต้องคุยกับทางแบบหลายคุณหมอด้วยนะคะ
และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจะเป็นผู้ดำเนินการซึ่งอันนี้กำลังหารือในรายละเอียดอยู่
ซึ่งทางภูเก็ตเขาก็มีการบอกเอาไว้ว่า น่าจะเริ่มจากที่ภูเก็ตฉีดเข็มสามเนี่ยนะคะ
ขณะเดียวกันถ้าไปโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็มีการกล่าวถึงแนวทางการเปิดประเทศเนี่ยนะคะ
ตามนโยบายของทางพลเอกประยุทธ์จันโอชา หลังจากรัฐบาลนั้นมีการเดินหน้าเปิดรับนักมานะคะ
โดยเดือนตุลาคมแผนเอาไว้ว่าจะมีการปรับมาตรการเพื่อเตรียมเข้าสู่แผนเปิดพื้นที่ระยะที่สอง
ห้า จังหวัดด้วยกันค่ะก็คือ ชนบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็เชียงใหม่
โดยแต่ละจังหวัดก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเร่งฉีดวัคซีนให้คนในพื้นที่
ช่วงกลางเดือนตุลา อันนี้เขามีสองจังหวัดไอ้สองระยะที่สองนี่ห้าจังหวัดค่ะ
แล้วก็ระยะที่สามนี่จะเปิดอีก ยี่สิบเอ็ด จังหวัดครอบคลุมทั้งประเทศเลยค่ะ
ก็มีการพังแผนเอาไว้ตานำร่องและแบบของ ได้แก่ภูเก็ตพังงานี้ที่เขาเปิดกันไปแล้ว
นั่นเอง นะคะ ครับนะฮะ เอาไปดูอีกเรื่องสุดยอดยายใจเพชรนะฮะสู้งูด้วยมือเปล่านะครับ
เดินลากกันเป็นหมาเลยละฮะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยครับผู้ชมครับ มาน้ำเอ้ยมา
เนี่ยดูดิแล้วดูงูดิ
นางเป็นฉันจะเลิศเนอะเอาไปเลี้ยงเหรอเธอ

นางไม่ได้เลี้ยงนางนางจากไปนะ
ดูดิ เห็นไหม
คือโลกออนไลน์เนี่ยฮือฮานะเป็นคลิปของยายคนหนึ่งนะ
ถึงแม้ว่าแกจะเหมือนกับก็ ตรงนะฮะคือแกกล้าหา
คลิปดังกล่าวเนี่ยลากงูไปตามถนน
เนี่ยครับทั้งที่คุณยายเองแก่นะครับ
ขนาดประมาณสักสองเมตร อยากให้มองว่าคุณยายทำเพื่อป้องกัน โอ้โห
แล้วก็งากลากงูเหลือมไปไปปล่อยตามธรรมชาติ

ก่อนที่งูจะกินสัตว์เลี้ยงหรือทำร้ายคนในบ้าน
เอาไปปล่อยพี่ ไม่ได้นางนางลากดึงหัวมันไปเหรอ ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้ที่ อันนี้หางนะใช่ไหมดึงหาง ไหนคือหัวตรงไหนคือหาง น่าจะห่าง ที่ลากกับพื้นนั่นน่ะหางแต่หั
ทนาดีกว่านางเอาไปฆ่า เออไปปล่อย เออ เอาไปปล่อยในที่ที่แบบปล่อยได้อะไรอย่างงี้เนาะ เนี่ยไปแล้ว ต้องไปไกลขนาดไหนเพราะว่าบ้านก็อยู่แล้วแวกนั้นป่ะ ตรงนั้นมีบ้านคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ปล่อยในโอเคเขาก็อยู่ของเขาได้
เออนางก็เดินลากเหมือนเหมือนลากหมาน่ะจูงหมาน่ะ อืม อืมอืมไปปล่อยเขาเถอะ เนอะ อ้าว ได้รับแจ้งว่าอายุสิบสามเด็กผู้หญิงวัยสิบสามปีเนี่ย แปลกฮะไม่โดนลักพาตัว เออ

ที่เธอถามเรื่องรัฐบาลเธอตกใจ ตอนธรรมนัสพูดอุ๊ย ตกใจนะฮะโดยผู้เป็นแม่แล้วก็พี่ชายเนี่ยเขาก็ ตกใจ เอาเรื่องผี
พยาชื่อนะ ชื่อกูก็ไม่ ชื่ออะไรครับ

ภาพดูภาพ อะไรวะ

เอาง่ายคือพี่ชายก็ต่างพยายามจะเรียกทั้งชื่อนางทั้งปลุกเขาทั้งเขย่าตัวเนี่ย
ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะ
กว่าเด็กสาวเนี่ยจะรู้สึกตัวขึ้นมาพร้อมกับบอกว่า
หนูถูกผีมาดึงวิญญาณร่องลอยออกไป
แล้วก็จะมีกุมารทองตามมาช่วยทุกครั้ง
นางว่าอย่างนั้นโดยเป็นแบบนี้มาสิบครั้งแล้วในรอบสี่เดือนนี้
นางจำปีนะฮะเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้จำปีเป็นแม่นะอายุสามสิบแปดปีเด็กกว่าฉันอีก
นะฮะลูกสาวคนเล็กเนี่ยวัยเจ็ดขวบไปเล่นอยู่หลังบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงร้องแห่แห่
อันนี้เสียงอะไร ไม่รู้ก็บอกได้เลยสองแห่แห่ออกมาจากโอ่งน้ำ
แล้ววันต่อมาก็ได้ยินเสียงหัวเราะอีก พอตกกลางคืนขณะลูกสาวกำลังอาบน้ำอยู่
ก็ได้มองไปทางข้างบ้านแล้วก็เห็นผีตกกลางคืนแล้วก็เจอมือปริศนาเอื้อมมาทางเตียงตรงที่ตนนอนอยู่
ลูกสาวจึงเรียกให้ตื่นคืนต่อมาลูกสาวคนกลางอายุสิบสามปีเนี่ย
นะก็บอกกับตนเองอีกว่ามีผีเข้ามาทางกอไผ่ข้างบ้าน
แล้วก็มาจับแขนจนลูกสาวร้องกรี๊ดด้วยความหวาดกลัวนะฮะหลังจากนั้นก็
เหตุการณ์เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเมื่อลูกสาวเนี่ยดูถูก ไม่ได้ ดูดถูกถูก อะไร นะ
พี่อ่านดีๆ เดี๋ยวอ่านดีๆพี่คะอืม ยังไงอีก อ่านต่อไป หัวกูมีแต่อะไรดูดดูด
ตัวเดียวนี่เพียนเลยนะ เมื่อลูกสาวเนี่ยได้ถูกผีดึงวิญญาณ
เขาว่าอย่างนั้นออกไปจากร่างตนจึงได้พาไปหาพระท่านก็แนะนำให้นั่งสมาธิ
เราก็ท่องพุทธโธพุทธโธพุทธโธแต่พอที่ปฏิบัติได้นาที
ลูกสาวก็ก้มหน้าลงเรื่อยฮะจึงให้หยุดนั่งสมาธิแล้วก็หาเครื่องรางเนี่ยมาคล้องคอแทน
ขณะที่ลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่มาช่วยทำพิธีกล่าวว่าตั้งอาจารย์ไปทำให้เนี่ย
เมื่อตอนที่เขาโดนปอบเข้าสิงเนี่ยหลังทำพิธีปัดเป่าเสร็จพระอาจารย์จึงให้กลับไปปฏิบัติธรรมที่วัด
หลังจากนั้นก็ให้บวชสองสามเดือนก็ไม่เห็นมี
ก็ปฏิบัติทำอะไรจึงทำให้ปอบเข้าบ่อยนะ
ในส่วนของผีที่มาเอาวิญญาณของลูกน่ะก็ยังไม่เคยเจอกรณีแบบนี้
เพราะว่าผีหายไปแล้วก็จะหายไปเองว่ะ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
ด้านลบนั้นที่ต้องปรับปรุงเลยนะคะก็คือเรื่องของคำพูดโดยมีตอนตกลงกันนะคะว่าเนื้อหาธรรมะเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และตลกขบขัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ท่านพระมหาสมปองท่านบอกให้อาตมาเนี่ยไปต่อรองเอาไว้
บอกว่าช่วงต้นไลฟ์เนี่ยขอเนื้อหาธรรมะห้าสิบตลกห้าสิบ
เพื่อที่จะมีการดึงคนให้ฟังไลฟ์กันต่อนะคะ
ส่วนเรื่องของการโฆษณาหรือว่าสินค้าอุปถัมภ์เนี่ย
ก็บอกว่าสามารถทำได้ในลักษณะของการตั้งโชว์

ขณะที่พระมหาภัยวันเองท่านก็กล่าวว่า
ขอบคุณทางกรรมธิการที่เชิญมารับฟังความคิดเห็น
ยืนยันจะนำคำแนะนำของทุกคนไปปรับปรุงให้เหมาะสม
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะได้ฟังเนื้อหา

ใช่วันศุกร์ท่านบอกตอนต้นขอเป็นตลกห้าสิบธรรมะห้าสิบ
แล้วเดี๋ยวท่านก็จะไปเรื่องของธรรมะเนี่ย

จงอย่าตัดสินแค่การมองจงลืมไตรตรอง
อ่าด้วยการใช้สมองเออตรงตรงตรง
จงลืมไต่ตองให้สมองที่มันสูงโปร่งกว่าว่าอย่างนั้น
คือพูดง่ายคือเหมือนกับตาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าสมอง
เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นอะไรอย่าเพิ่งไปเชื่อเลย
ให้ใช้สมองซึ่งอยู่สูงกว่าตาเนี่ยไต่ตองซะก่อน เออ

เข้าใจค่ะก็คือเพราะว่าสมองมันอยู่สูงกว่าตา
บางทีมันเห็นคิดเร็วแล้วพูดเร็วไงอืมนะ

ของเนี่ยท่านบอกว่าตั้งได้ท่านบอกตั้งได้แต่ไม่ให้พูดถึงสินค้า
หมายถึงว่าจะเป็นสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์กันได้
ตั้งเอาไว้ได้แต่เราจะไม่มีการพูดถึงอะไรอย่างนี้

นี่มาแล้วแม่ นี่นี่นี่ ไม่เนียนเจอกรูตบ

นี่แหละนะคะแล้วเดี๋ยวรอติดตามกันได้

เป็นอีกหนึ่งคนที่ตัดสินใจบินลัดข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ย
เช็คอินสู่มหานครนิวยอร์กนางไปสักเดือนนึงแล้ว

แน่นอนว่าทริปนี้เขาไปกับหวานใจ

เขามีแฟนเด็กตอนนี้ in love เหรอ

เพราะตั้งแต่ความรักของนางนางเปิดตัวแล้วพังหมด
ไม่เขาบอกว่าเขาอยู่แบบนี้เขาก็มีความสุข
จริงนางพูดของนางถูกอยู่คำนึงนะเธอ

พี่อายุเราถ้ายี่สิบกว่าสามสิบเปิดตัวมันก็ยังแฮปปี้เนาะ
มันดูสดใสล่าเริงสี่สิบกว่ามาเปิดตัวอีก
มันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วอะ
ล่าสุดเนี่ยสาววุ้นเส้นเขาได้รวมกลุ่มกับสองแฝดนะ

เท่านั้นยังไม่พอยังมีโอกาสไปเจอกับเพื่อนซีนานาไรบิ
ดาราไปอยู่ที่นู่นกันเยอะเนอะตอนนี้เนาะ เยอะมาก
ที่ไหนนะ อเมริกาเหรออเมริกาเธอ

บีน่ากับบุ๊กลินก็อยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหมล่ะ
ก็คือเขาก็เลยไปรวมตัวอยู่ที่นั่นอะ

แล้วทำไมเขาไปอยู่ที่นั่นกันทำไม ก็ก็เขาก็แหมคุณไม่
ที่นู่นก็ไม่ต้องใส่หน้ากากเขาไง
บางคนเขาก็ไปมีคอนทรงคอนเสิร์ตไปทำคอนเทนต์

คุณไปอยู่นู่นเลยสิ
ไม่ใช่ชอบทำงานแต่ทำงานคือมันแบบว่ามันเฟรชขึ้นมันมันดูคือยอดเขาหนึ่งคนอะเธอ

แต่เขาจะติดว่าคุณเข้าไป อีบ้าฉันตรวจเขาตรวจเราเป็นผีบ้าเลยเธอ ทิปนะเนี่ยคุณไม่
มีน้องพลอยไปด้วยหนูไม่เห็นพลอย ไม่ตอนแรกบอกไงว่าฉันไปกันแค่นั้น
มีฉันนะมีมีใครนะไปกันสองคนหรือสามคนใช่ไหมจำได้ป่ะ ถึงเวลาโอ้โหไปกัน มีน้องพลอยด้วย
แบบเธอก็มีแต่ลูกน้องใช่ไหมอีบ้าก็ตรวจ
กันทุกวันเต็มไปหมดเลยไม่มีไม่มี ขึ้นไปกับมะตูมเพื่อนฉัน พี่พลอยไม่ไปอะ
ไปกับลูกสาวไปกับไอ้แจ๊คไปกับมะตูมดีกว่า

อยู่เชียงใหม่ อ๋อเขาไม่อยู่พอดีอ่า

เห็นไหมต้องโอ้โหติดต่อยห้อยตามไปตลอดเวลาแจ๊คเดี๋ยวนี้
ไม่แต่มันก็ต้องไปถ้ำนาคาไม่ไปไม่ได้หรอก
ฉันก็ต้องไปไหว้อะเธอฉันหมดพลังแล้ว
พี่มดก็ฝันถึงไงไปอีกคนนึงค่ะ
เรียกว่าโดนวิจารณ์แล้วก็ด่าหยาบคายนะคะในโซเชียลมานานแล้ว
แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่เคยออกมาตอบโต้นะอย่างคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
เขามีการนำหลักฐานที่แคปมาโพสต์นะคะ
ระบุบอกว่าขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอโทษทุกคน
อดทนอ่านคอมเมนต์ที่ไม่รื่นรมในโพสต์ที่แล้วนะคะ
แล้วตอนนี้ก็ได้ทำการบล็อกเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ใครที่แอคทำให้โกรธแล้วก็โมโหแอคเนี่ย
ที่บล็อกช้าใจเย็นก็ขอโทษด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าทางตำรวจนั้นต้องการเห็นหลักฐาน
ใครจะแบบว่าให้มาด่าฟรีเนอะ

ก็คือในของของพี่อ้ำเนี่ยค่ะ
อ้ำพัชราภาออฟฟิเชียลเนี่ยก็คือคนก็เข้าไป
แล้วบางทีก็ไปเขียนคำแบบไม่สุภาพหยาบคาย
แล้วก็ไปต่อว่าต่อขานอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้เนี่ยปกติพี่เขาก็ไม่ตอบโต้อะไรอยู่แล้ว
อ้ำเป็นคนไม่ตอบโต้อะไรอยู่แล้ว เขาไม่ตอบโต้
ทีนี้เนี่ยก็คือก็มีการคุยกับทางแอดมินที่ทำเพจเนี่ยค่ะ
แอดมินเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเขาแจ้งความ
แล้วเขาก็มีการบล็อกคนที่แบบว่าไปพูดหยาบคาย
หรือไปพูดอะไรที่ไม่ดีในโซเชียลมา
ปกติคุณไอ้อ้ำเป็นคนที่แบบว่าไม่ตอบโต้อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วจริง บล็อกหรือแคปเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
พี่ไม่เห็นข้อความเขาแล้วเพราะพี่บล็อกไปแล้ว
คุณพบแฟนคุณอ้ำ

แล้วก็ทางแฟนเพจเขาก็เลยแบบว่าไม่โอเคแล้ว
ทางพี่อ้ำก็บอกว่าก็คือแบบแคปไว้เลยนะเดี๋ยวจะได้ดำเนินการอะไรอย่างนี้
เพราะว่าตัวพี่อ้ำเขาบล็อกคนคนนั้นไปแล้วเลยไม่เห็นข้อความแล้ว อ่าอ่า
แอดมินก็เป็นคนดำเนินการ ไปดูกรณีเอ่ออะไรเนี่ยหมาใครใครก็รัก
หลิวแจงดราม่าเดือดอุ้มหมาใส่บาตรงงหนักพระท่านไม่ได้ว่า ทำไมหรอ

คือเขาบอกจู่ๆก็มีดราม่าเดือดกลาง เฟซบุ๊ก ของหลิวอาจาริยา
หลังโพสต์ภาพใส่บาทพระโดยมือข้างหนึ่งกำลังอุ้มหมาสุดที่รัก
ทำให้ชาวเน็ตบางคนไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว
ล่าสุดหลิวได้โพสต์ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าขอแจงในบางเม้นต์นะคะ
หลิวอุ้มหมาใส่บาทเพราะอยากให้น้องหมาได้ทำบุญด้วยกัน
หมาใครใครก็รัก พระท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณเป็นคนธรรมดา
ทำไมต้องสงสัยแล้วว่ากันนัก ถ้าหากการทำบุญของหลิวครั้งนี้
มันผิดธรรมเนียมที่ต้องถวายด้วยมือสองข้างหลิวเชื่อว่าถ้าได้ใส่กับ
พระสงฆ์ที่มีจิตเมตตาท่านก็คงให้บุญหลิวเช่นกัน
ส่วนคนที่ตำหนิหลิว หลิวไม่ถือไม่โกรธแต่ขอเปรียบจิตใจเหมือนบัวที่ยังไม่โผล่พ้นน้ำ
และถ้าผิดมากจริงๆหลิวน้อมรับและจะปฏิบัติใหม่ในครั้งหน้า
แต่แค่มองว่าเรื่องแค่นี้ก็มาตำหนิกันมันไม่เข้าท่าเลยค่ะ
นางว่านางกล่าว อย่างนี้
คือคุณน้องคุณหลิวนี่เขาจะไปเขาใส่บาทแล้วอุ้มหมาด้วย
คืออยากให้หมาไปด้วยกันอะเวลาที่แบบเขาเรียกอะไรนะ

มีบุญด้วยกันนี่นี่นี่รูปหมีนี่นี่หมาใส่เสื้อสีชมพูนะ
ก็ไม่ผิดมั้งบางทีก็เห็นคนอุ้มหมาเยอะแยะ

เหมือนเขาบอกว่าทำไมแบบไม่รับสองมืออย่างนี้

มันดูแบบอะไรหรือเปล่า ทำอย่างนี้อะไร เหนื่อยเนอะ เหนื่อย

สมัยนี้จริงก็ลำบากจริงนะมันเหนื่อยเนอะ

แต่สมัยเราเด็กมันยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เนาะ

เด็กยังไม่มีโซเชียลเปล่า เริ่มไปพูดกันนะ จะบ้าเหรอเจี๊ยบเนี่ย จะบ้าเหรอเจี๊ยบเออ
กันสักครู่เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อฮะ เดี๋ยวจะมีการประกาศรางวัลกันนะ
ไปเว็บไซต์ไหนก็มีแต่ข่าวพวกพี่หนูว่า หนูมันเลิศจังเลย ไม่ไม่ไม่รางวัลที่ดีที่สุด รางวัลที่ดีที่สุดต้องอย่างหนุ่มเนี่ยแหละอยู่จนอายุขนาดนี้แล้วแบบยังมีงานทำอยู่
กลัวรู้ป่ะกลัววันหนึ่งเนี่ยไปรับรางวัลนี่ไง
ดีใจมากครับได้รางวัลแต่คนด่ากูเต็มไปหมดเลยมึงได้ได้ยังไงวะ
มีคนเคยเชิญพี่เป็นอาจารย์พิเศษบ้างไหมคะ?

มีมีเคยเคยเชิญไปบรรยายไปอะไรอย่างเงี้ยผมยังบอกผมยัง
ยายอะไรวะ อย่างพี่มีเล่นละครรู้มันมี inner จากข้างใน

ฉันก็บ่อยแต่ฉันบอกว่าความรู้พี่น้อยอย่าเอาพี่ไปเลย

ขอให้ไหว้วันครูแทบจะเอาทูบเทียนแพร่ไหว้
เดี๋ยววันหลังน้องจะเอาพานมาไหว้พี่ทั้งคู่เลยค่ะ
วินาทีนี้อยู่ให้รอดอยู่ให้
ไม่ใช่บอกแล้ววินาทีนี้อยู่ให้รอดอยู่ให้เป็น

อวยพรวันเกิดเนี่ยเห็นไหมยังต้องมีไทยอินในการอวยพรเลย
หลุยตัวเดียวมันไม่พอหรอกอย่างนั้นคือ
ต้องให้ทุกเดือน

ไปสนามบินมาด่าฉันเรื่องอะไรว่าใส่แมส

ไม่บอกให้ใส่แมสล้างมือบ่อยให้ระวังตัวดี
กูจะไปแบบแล้วรู้ดีว่าฉันอยู่สนามบิน
ฉันบอกอยู่ไหนฉันก็เลยถ่ายอะฉันอยู่เนี่ยดอนเมืองแล้วข้างหลัง
ก็พี่เลือกถ่ายรูปไปให้เขาเอง
ก็รูปนั้นที่ถ่ายไป พลาดไม่น่าพลาด

ประหนึ่งเป็นพ่อกว่าพ่อฉันยังไม่รู้เลยว่าพ่อ
ฉันไปไหนหนุ่มรู้อีกว่าฉันจะไปไหน

โอเคพรุ่งนี้กลับมาเจอกันสวัสดี ฮะ เอ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ